และตอนนี้เองค่ะมีประชาชนชาวสหราชอาณาจักรกว่า สี่สิบหก ล้านคนนะคะได้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์การทำประชามติครั้งนี้แล้ว
ขณะที่ประธานธนาคารกลางยุโรปเปิดเผยว่าได้เตรียมพร้อมรับมือผลกระทบที่อาจจะตามมาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนายมาริโอ ดรากีค่ะเป็นประธานธนาคารกลางยุโรปได้เปิดเผยว่า
ขณะนี้ธนาคารกลางยุโรปได้เตรียมมาตรการสำหรับรับมือผลกระทบทางเศรษฐกิจที่อาจจะตามมา
หลังจากการทำประชามติของสหราชอาณาจักรเรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่าผลประชามติจะออกมาเป็นเช่นไรก็ตามค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นายจอร์จ ออสบอร์น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหราชอาณาจักรได้ออกมาเตือนนะคะว่า
อาจต้องมีการปิดตลาดหุ้นชั่วคราวหากผลประชามติออกมาว่า
ล่าสุดนะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตของสหราชอาณาจักรได้เปิดเผยว่า
จำนวนประชาชนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ลงคะแนนประชามติมีอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ล้านคน
โดยประมาณหนึ่งในสี่ของผู้ที่ลงทะเบียนเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ
ซึ่งมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี
ขณะที่กลุ่มผู้สูงวัยซึ่งมีอายุระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี ลงทะเบียนเพียงร้อยละ สองจุดห้า เท่านั้นนะคะ
ซึ่งก็แตกต่างไปจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปีที่แล้วที่กลุ่มคนรุ่นใหม่มีสัดส่วนการออกมาใช้สิทธิ์ต่ำที่สุดค่ะ
ซึ่งทำให้นักวิเคราะห์ก็มองว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ต่างต้องการมีส่วนร่วมในการตัดสินอนาคตของประเทศค่ะ